เอาไปดูเรื่องของงูจงอางสองตัว

เคยเห็นงูจงอางมันพลอดรักกันไหม

พันกันเหรอ อ่าใช่มีคนไปแอบถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ตีความบอกว่า

มันเขาตีนะผมไม่ได้ใบ้อะไรนะเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเลข
เจ็ดเจ็ด เออเอาเราไปดูหน่อยฮะ เหรอ

เร็ว ไปวะ

มจงอางนะจงเงย
แต่คราวนี้เนี่ยไม่รู้แล้วล่ะถ้าเกี่ยวกันขนาดนี้นะ เออนะ

คุณผู้ชมครับเขาบอกโบ๊ะบะกันไม่เกรงใจคนดูเลย
งูสองตัวนี้น่าจะเป็นงูจงอางนะครับ
มันกำลังเกี้ยวพาราสีกันอยู่ในพงหญ้า
คล้ายกับว่ามันจะผสมพันธุ์กัน
แต่ใช่ฮะลักษณะมันใช่เลยแบบนี้นะครับชาวบ้านเนี่ยตื่นเต้นมาแอบดูหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายเอาไว้นะครับเขาบอกว่าหาดู
มาลงในแอปติ๊กต๊อก คือเหตุการณ์นี้ไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดจังหวัดไหนนะ
แต่แคปชั่นเนี่ยบอกเอาไว้ว่าเป็นบุญตา
กลัวก็กลัวแล้วก็แฮชแท็ก
สาธุออกบ้านเลขที่งวดนี้นะ
แล้วก็บอกว่าบ้านเลขที่ยี่สิบหกอ่านะฮะ

อย่างที่บอกไปผมไม่ได้ใบ้เขาลงมาแบบนี้
เขาบอกว่าเนี่ยแบบนี้มันเจ็ดเจ็ด
เคยฝันเห็นงูเกี้ยวกันนะฮะ
งวดนั้นก็ออกเลขที่ผมบอกไปนะฮะ
เนี่ยก็มาจากงูจงอางสองตัว

อันนี้เนี่ยเขาเม้นกันนะครับ